ทีนี้มาติดตามข่าวทั่วไปกันต่อนะคะคุณผู้ชม

พูดถึงปัญหาเพื่อนบ้านจริงมันหนีไม่พ้น
เรื่องของรถที่มาจอดขวาง

คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นกลุ่มวินมอเตอร์ไซค
เพื่อนมาเที่ยวบ้านแล้วก็จอดรถขวางเอาไว้
ปรากฏว่าเพื่อนบ้านจะเอากระบะขับเข้าไป

มีเรื่องกันมีการเอาปืนมายิง
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะเกิดขึ้นเมื่อคืนเลยค่ะ
กลางดึกที่ผ่านมาที่ชุมชนโรงหมูเขตคลองเตยนี่เองนะคะ
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นลานจอดรถของชุมชน

ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปดูเนี่ยยังมีรอยคราบเลือดอยู่เต็มพื้นไปหมดเลย
คนที่ถูกยิงเนี่ยคือนายสมชายยอดเพชรอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ว่าท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีคนเจ็บอีกค่ะ
คนเจ็บก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของนายสมชายผู้ตายนี่แหละ
ชื่อว่านายพิทักษ์หอมจิตอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนเจ็บเนี่ยเขาเข้าไปช่วยห้าม
ปรากฏว่าถูกลุกหลงโดนกระสุนที่หน้าท้อง

เห็นคนเจ็บไปแล้วมาดูคนที่ก่อเหตุบ้าง
คนที่ก่อเหตุคือนายคณพรเมืองเอี่ยมอายุสามสิบสองปีค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านกันเลยคนนี้บ้านอยู่ติดกันเลยค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามพี่สาวของผู้ตายคือนางสาวอ้อยยอดเพชร
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
เพื่อนบ้านที่ชื่อว่านายคณะพรเนี่ยเขาจะถอยรถกระบะเข้าบ้าน
แต่ว่ามันเข้าไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีรถจักรยานยนต์เนี่ย
จอดขวางอยู่ ซึ่งมีเพื่อนเนี่ยมาที่บ้านของน้องชายคือเขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ครับ
ทีนี้ทางด้านผู้ที่ก่อเหตุก็เลยเดินลงมาจากรถ
แล้วก็มาต่อว่านายสมชายน้องชาย ซึ่งนายสมชายเนี่ยนะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน
แล้วรถมอเตอร์ไซคันที่ขวางจริงเนี่ยไม่ใช่รถของนายสมชายด้วยเป็นรถของเพื่อน
นายสมชายก็เลยยังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ก็ไม่ได้ไปย้ายรถใดเพราะมันไม่ใช่รถของเขา
ทีนี้มันก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาดกันพอทะเลาะกันปั๊บเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุ
นายคณพรเข้าไปในบ้านไปเอาปืนของภรรยาเดินออกมามาต่อว่านายสมชายอีกครั้งหนึ่ง
แล้วรอบนี้เอาปืนยิงเข้าที่ขาของนายสมชาย
นายสมชายเนี่ยล้มลงกับพื้นเลยนะแล้วนางสาวอ้อยพี่สาวเนี่ยนะเห็น
ก็เลยพยายามจะบอกให้น้องชายมาหลบมาหลบในบ้านก่อนเพราะว่าไม่อยากให้น้องมีเรื่อง
จังหวะนั้นเองค่ะกลุ่มเพื่อนของน้องชายก็พยายามจะเข้ามาห้าม
พยายามจะเข้ามาช่วยก็โดนลูกหลงกันไปแต่ว่าตัวนายคณะพรผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
เดินมาโดนยิงไปที่ขาแล้วนะเดินมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยมาล็อกคอของนายสมชาย
แล้วยิงนายสมชายต่อหน้าต่อตาพี่เลย นะคะ คือนาย สมชายก็ไม่ทันที่จะได้หลบเข้าบ้านเลยบาดเจ็บที่ขาอยู่แล้วถูกกระสุนไปนัดหนึ่งแล้ว
ใช่ ทีนี้คนก่อเหตุก็มาล็อกคอ จ่อยิงหัวซ้ำจนเสียชีวิตนะครับ ยิงหัว อีก
ซึ่งพี่สาวอีกคนนึงที่เขากำลังท้องอยู่เนี่ยเขาก็โมโหนะเข้าไปตบตีภรรยาของนายคณพรผู้ที่ก่อเหตุก็โกรธแค้นนะคะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยนายคณพรก็ยังถือปืนมามาขู่อะเหมือนจะกราดยิงไปทั่วคือคนอื่นเขาก็กลัวไงคะ
ทีนี้ครอบครัวฝั่งผู้ตายบอกว่านายสมชายผู้ตายเนี่ยนะเป็นเด็กดี ตอนนี้เขามาทำอาชีพเหมือนกับมาเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเป็นอาชีพเสริม
เพราะว่ากำลังจะหาเงินมาบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ แต่ดูสิคะมาเกิดเหตุแบบนี้เสียชีวิต นะครับ
ส่วนเนี่ยกลุ่มเพื่อนของผู้ตายแล้วก็ชาวบ้านที่เขาทั้งเห็นเหตุการณ์ด้วยเขาก็ได้พูดให้ฟังถึงพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ นะฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมักมีปัญหากับคนในชุมชนบ่อยครั้ง นะครับก่อนหน้านี้เคยชักปืนยิงใส่บ้านคนอื่นจนคนอื่นเขาได้รับบาดเจ็บนะครับ ใช่
แล้วก็เนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขสุนัขของผู้ก่อเหตุก็ยังไปกัดคนอื่นจนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
เขาบอกว่าตั้งใจปล่อยหมามากัด แล้วก็มา ยิงคนอื่นแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันก่อนจะ มาเกิดเรื่องรถจอดขวางเออ นะฮะ ครับ
เขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นคือเอือมละอากับตัวผู้ก่อเหตุเหมือนกันและคราวนี้ มีการก่อเหตุถึงขั้นยิงกันตายนะคุณ
มันโหดมากนะคุณจ่อยิงแบบโอ้โห ยิงจนเสียชีวิตยิงหัวเลยนะคะทีนี้ทางครอบครัวของผู้ตายก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็ตอนที่เจ้าหน้าที่มีการจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุมาเนี่ยพอมาที่โรงพักนะทางญาติฝั่งคนตายเพื่อนฝั่งคนตายเป็นห้าสิบคนกรูไปจะรุมประชา

ใช่เพราะว่าเขาแค้นมากหลัง จากนั้นตำรวจก็นำตัวเข้าห้องขังทันทีนะคะแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็อ้างว่าที่เขาทำลงไป เป็นการป้องกันตัวก็เบื้องต้นค่ะตำรวจแจ้งข้อหานะ ครับครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน พยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร เป็นอีกหนึ่ง